ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะมีเหตุการณ์คนร้ายค่ะ
ยิงเจ้าของร้านกุ้งเต้นและลูกค้าเสียชีวิตสองศพ
ส่วนสามีของเจ้าของร้านและลูกถูกยิงเหมือนกันได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากคนร้ายโมโหที่ร้านนี้ส่งเสียงดังค่ะ
พลตำรวจตรีนิยมด้วงศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในร้านคำเหมยกุ้งเต้นและลาบซ่านะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองไปพบศพนายจรรย์ณลำปางอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
อาชีพรับซื้อของเก่าสภาพศพนั่งเสียชีวิตอยู่บนโต๊ะ
ถูกยิงที่ขมับขวาทะลุขมับซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนใต้โต๊ะพบศพของนางเหม๋ยเท้าบุญเรืองอายุห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าของร้านค่ะถูกยิงจากด้านหลังหนึ่งนัด
อกจากนี้ยังมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคนนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางไปแล้วก่อนหน้านี้
จากการสอบสวนทราบว่ามือปืนคือนายกุญชาแผ่นทองอายุ ยี่สิบแปด ปี
อาศัยอยู่ตรงข้ามกับร้านเองค่ะซึ่งหลังก่อเหตุได้จี้รถจักรยานยนต์ของคนที่ขับผ่านมา
ขี่หลบหนีไป นางสาวมะปรางคทามาศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
สะพ้ายของนางเหม๋ยผู้ที่เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นคนร้ายกระโดดข้ามรั้วบ้านมาค่ะ
จากนั้นก็มามีปากเสียงกับผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งเข้าไปอยู่ใต้ถุนบ้านที่อยู่ของหลังร้านนะคะ
แล้วก็ไปยิงสามีและลูกติดของนางเหม๋ย
ซึ่งก็คือเจ้าของร้านและเป็นผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บพร้อมตะโกนว่า
ห้ามแจ้งตำรวจไม่เช่นนั้นจะกลับมายิงคนในร้านให้หมดค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกนิคมเครือนพรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง
เปิดเผยว่าปมฆาตกรรมครั้งนี้น่าจะมาจากคนร้ายค่ะ
โมโหเรื่องที่ร้านนี้ส่งเสียงดังเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้ง
ขณะที่ตำรวจนะคะกำลังตรวจสอบประวัติคนร้ายว่าอยู่ในวงการค้าสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
เพราะว่าใช้ปืนก่อเหตุถึงสองกระบอก
แล้วก็ยืนยันว่าจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนนะคะ
ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่ทำไมคนธรรมดาถึงมีปืนถึงสองกระบอก
นั่นสิฮะปัจจุบันนี้คนเราใจร้อนนะ
อันนี้แค่ส่งเสียงดังก็ถึงกับเอาปืนไปยิงถึงขั้นกับมีคนเสียชีวิตนะครับ